เอาล่ะพูดถึงเรื่องของมงคลในเรื่องของมง
มงกุฎไม่ใช่มงคลเรื่องของมงกุฎนะครับ

ดูมงมงลงเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวใส่ผิดด้านครับ

ขอบคุณค่ะเออต้องแก้

เรื่องของมงก็คือต้องมีการประกวดถูก

แต่จะไปดูไม่ใช่ประกวดความสวยความงามของคนนะครับ

แพะแพะนี่แหละ

เดี๋ยวจะพาไปดูกันดูสีสันโดยรวมกันก่อนครับ
น่ารักอะ

มีความหลากหลาย สีสันสวยงามใช่ไหม
น่ารักมากใส่บัลเล่กระโปรงบัลเล่เป็นทูทู
บางตัวมาเป็นแบบคาวบอย

ในงานเกษตรแฟร์พังงาครับ
อยู่บริเวณ

เอานี่พากันไปที่พังงานะครับ
อยู่บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเอง
บรรดาเจ้าของแพ้ก็จูงมือแพ้ของตัวเอง
แต่งองค์ทรงเครื่องกันอย่างเต็มที่
เป็นงานที่มันสีสันเนี่ยมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว

บางคนก็โอ้โหเซ็ตย้อนยุคแบบอเจ้าก็มี
แบบนี้เป็นแบบว่าต่อชะดอ
ตำรวจตะเวนชายแดน ต้องมีพลางตัวเล็กน้อย

แท็กทีมกันมา

หรือไงคะ เป็นแพะลาย
เขาแต่งให้ น่ารักอะ เขาแต่งเอา

โอ้มีคาวบอยขี่หลัง ใช่

นี่อยากจะให้เห็นอยู่อันนึงนะที่บอกว่า
แต่งเป็นต่อชะดอเนี่ยเขาก็มีป้ายเขียนมาด้วย
บอกว่าจะเลี้ยงแพ้เนี่ยนะ

ใครอะ ทำไมคุ้นที่ฉัน ไม่รู้เหมือนกัน

แน่ใจนะ ค่ะ นี่นี่นี่ชุดไทย อ่า
แบบอเจ้าเขียวมาเลยก็มีนี่

งานบรรยากาศเขาก็ดูสวยงามแบบนี้แหละ

คือการจะเลี้ยงแพ้เนี่ยเอาจริงนะ

นี่แหละครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ตัวที่ได้รับรางวัลภายในงาน

ตัวมันจะน่ารัก
น่ารักหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอภาพยังมาไม่ถึง
เดี๋ยวรอดูนี่นี่นี่

จวบจวบจวบจวบจวบจวบจวบอยู่เนี่ย อายุเท่าไหร่นะ
อายุเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ตัวมันเล็กไง

แล้วมี ผู้ นี่ สะบัด สะบัดโชว์สะบัดโชว์ นี่ ไงนี่ไงนี่ไง สะบัด โชว์

หมายถึงแพ้ ทั้งแพ้ทั้งคน
คุณให้รางวัลเขามีใบอนุญาตยัง?

ไม่ได้แล้วล่ะ มันคุ้นนะไอ้คำ

คุ้นเลยดิฉันไม่มีความทรงจำเรื่องนี้เลย
คุณสองคนไม่คุ้นหรือว่าไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องนี้
ไม่มีความทรงจำว่ามันเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยในชีวิต